จะมีโอกาสได้เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจไหมคะ?

เรียนจบแล้วจะได้เป็นอาชีพครูในสิ่งที่ฝันหรือเปล่า

เป๊กบอกว่าถ้าแมนทักอะไรเนี่ยให้เปลี่ยนตัวเลข
แต่เป๊กจะเปลี่ยนเลยนะ แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อย
แต่ถ้าเกิดในเรื่องเกี่ยวกับการมีชื่อเสียง

โปรดติดตามตอนต่อไป